ซึ่งล่าสุดมีการถ่ายทำโปรโมทการแข่งขันนะครับ
สมัยก็ควงคู่มากับทางคาวคัสโดครับนักแข่งชาวอังกฤษ
แล้วก็สมเกียจจันทราครับนักบิดของไทยซึ่งเป็นดาวรุ่งนะครับ
แข่งขันกันระหว่างวันที่สี่ถึงหกตุลาคมที่จังหวัดบุรีรำ
ก็นับเป็นอีกหนึ่งสีสันของปีนี้
ถ้าใครจำกันได้นะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
มาร์คมาเกรสครับนักบิดเบอร์หนึ่งของโลกคนปัจจุบัน
ของบ้านเราเนี่ยก็เรียกเสียงฮือฮามาแล้วครับ
ขณะที่คอเก้รอเรนโซครับที่ปีนี้ย้ายมาร่วมทีม
ชอบบรรยากาศของเมืองไทยซึ่งเขานั้นมักจะมาเที่ยวเอง
แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้ลงแข่งที่เมืองไทยเป็นครั้งแรก
หลังจากปีที่แล้วเนี่ยบาดเจ็บในรอบการซ้อมเช่นเดียวกัน
นักกีฬาไทยครับสมเกียจ สมเกียรติจันทานะครับนักแข่งไทยที่เลื่อนชั้นขึ้นมา
เป็นปีแรกก็ยอมรับว่าดีใจที่ได้ลงแข่งในบ้าน
แล้วก็จะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดครับ
ส่วนทางฟาบิโอ คอตาราโร่ครับอีกหนึ่งนักบิดที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงของทีม
เดินทางถึงไทยแล้วโดยมีผู้บริหารนะครับ
ซึ่งเจ้าตัวก็มั่นใจว่าจะทำผลงานได้ดีที่ไทยครับ
ในช่วงสี่โมงเย็นครับ